ครับต่อไปเป็นการแถลงผล ความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ครับ
เรียนเชิญผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
เนื่องจากว่าคดีนี้เป็นที่สนใจกับพี่น้องประชาชน
แล้วก็อย่างที่ผมเคยเรียนนะครับนาน

เราก็จะมาแถลงอย่างเป็นทางการให้พี่น้องประชาชนที่ติดตามได้ทราบ
เมื่อวานมีข่าวออกไป

จะเป็นการแถลงปิดคดี

ว่าวันนี้ตำรวจทำอะไรไปถึงไหน
และมีเหตุผลอะไรบ้างที่เราพอจะเปิดเผยได้

เชิญที่ได้เจ้าที่ฝ่ายสืบสวนที่ได้เตรียมไว้นะครับ
แล้วก็ ที่นั่งอยู่ด้านสองด้านผมเนี่ย
ก็คือผู้ที่เป็นพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบนะครับ
ท่านผู้บัญชาการยันยงผู้บัญชาการภาคสี่นะครับ
เป็นคนที่หัวหน้าพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบทั้งหมด
แล้วก็มีท่านรองผู้บัญชาการท่านใหม่นะครับ
มีผู้บังคับการสืบสวนของภาคสี่นะครับ
ซ้ายมือผมก็ผู้การนพสินนะครับ

ซึ่ง อยู่ในกลุ่มในพื้นที่มานานมากนะครับ
จนได้นับถือเป็นญาติพี่น้องของคนในนั้นหลายบ้านแล้วนะครับ
เดี๋ยวเชิญเชิญผู้กำกับเบียร์ลงในรายละเอียด
เรียนผู้บังคับบัญชาแล้วก็สื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ
คดีเด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่เสียชีวิต
ด้วยเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน
เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชาหรือน้องชมพู่อายุสามปี

ชาวบ้านจึงระดมกำลังออกติดตามหา
ก็ยังไม่พบตัวน้องชมพู่แต่อย่างใด
นางสาวสาวิตรีวงศรีชา มารดาของน้องชมพู่
ได้เข้าแจ้งความต่อร้อยตำรวจเอกอดิศักดิ์
จากนั้นได้มีการร่วมระดมออกค้นหาอย่างหนักจนกระทั่งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพัน
เวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา จึงได้พบน้องชมพู่เสียชีวิตเป็นศพ ในสภาพนอนเปลือยอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ
ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้แต่งตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน

ตำรวจภูทรภาคหนึ่งกองบัญชาการ ปราบปรามยาเสพติด
จากการสืบสวนสอบสวนและรวบรวมพยาหลักฐาน
ได้มีการสัมภาษณ์พยานบุคคล
จำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ปาก
และได้สอบปากคำเข้าสำนวน
การสอบสวนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาก
สอบปากคำผู้เชี่ยวชาญประกอบจำนวน สิบสาม ปาก
เก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดี
ตรวจพิสูจน์แล้วจำนวน หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้น
โดยเป็นพยานหลักฐานบนที่เกิดเหตุ สิบหก ชิ้น
จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ตัวอย่าง
ณเวลานี้สำนวนการสอบสวน
มีความหนา เก้าร้อยสิบแปด หน้า
และเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพัน
คณะพนักงานสอบสวนได้สรุปสำนวนชันสูตรพลิกศพ

โดยสรุปข้อมูลที่ได้จากการสืบสวนสอบสวนแล้ว
ยืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพ
บนภูเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง
หลังจากนี้นะครับจะขออนุญาตให้สื่อมวลชนได้รับชมคลิปวิดีโอ

จากการสืบสวนยืนยันได้ว่า น้องชมพู่ไม่สามารถขึ้นไปบนภูเขาเหล็กไฟได้ด้วยตนเอง
จะขอกล่าวโดยย่อด้วยเหตุผล แปด ประการดังนี้
เส้นทางที่ยากลำบากเกินความสามารถ
จากเส้นทางที่สามารถเดินเท้าขึ้นไปได้จนถึงจุดพบศพมีจำนวนทั้งสิ้นสี่เส้นทาง
จะมีอุปสรรคเป็นเนินหินชันที่มีความชันมากกว่า หกสิบ องศาขวางกั้นอยู่ในทุกเส้นทาง
เกินความสามารถของน้องชมพู่เพราะน้องชมพู่ยังไม่สามารถขึ้นบันไดที่บ้านได้
ซึ่งบันไดที่บ้านนั้นมีความชันเพียง สี่สิบห้า องศา

นักโภชนาการและผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์สุขภาพและการกีฬา มีความเห็นสอดคล้องกันว่า
อาหารเช้ามื้อสุดท้ายที่น้องชมพู่รับประทานเข้าไป มีเพียงไข่เจียวสามคำและน้ำส้มหนึ่งขวด
ไม่สามารถให้พลังงานได้เพียงพอที่จะเดินขึ้นไปถึงบริเวณจุดพบศพเองได้

ชาวบ้านได้ให้การสอดคล้องกันว่า เด็กอายุสามขวบไม่สามารถเดินไปด้วยตนเองได้

จากการหายตัวไปของนางพินเชื้อคมตา
ระยะทางที่พลัดหลงมีระยะทางเป็นสองเท่าของกรณีน้องชมพู่
ชาวบ้านยังสามารถหาเจอได้ภายในคืนเดียว

แพทย์นิติเวชได้เดินสำรวจเส้นทางจากบริเวณบ้านที่เกิดเหตุ
มีความเห็นว่าเด็กอายุสามขวบไม่สามารถเดินขึ้นไปยังบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟได้
และกุมารแพทย์ได้ให้ความเห็นเชิงวิชาการว่า
เด็กอายุประมาณสามขวบแม้เดินห่างออกจากบ้านไปสองร้อยเมตร
ยังสามารถเห็นตัวบ้านได้เพราะยังเป็นที่ราบอยู่

และพัฒนาการของเด็กในช่วงสามขวบ
ก็ไม่สามารถเดินไปยังจุดพบศพได้
สอดคล้องกับความเห็นของแพทย์ชันสูตร

ในวันที่พบศพมีสภาพเปลือยกาย
ซึ่งบิดามารดายืนยันว่าน้องชมพู่ไม่สามารถถอดเสื้อเองได้
พยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ตำรวจยังพบเส้นผมจำนวน สามสิบหก เส้นตกอยู่ข้างศพ
ซึ่งจากการตรวจพิสูจน์พบว่าเป็นเส้นผมของน้องชมพู่เอง
เกิดจากการตัดหรือการเฉือนด้วยมีด
น่าเชื่อได้ว่าเป็นการกระทำของบุคคลอื่น
เนื่องจากน้องชมพู่ไม่สามารถตัดผมตัวเองได้

กลัวที่สูง กลัวที่มืด กลัวป่า กลัวสวนยางพารา
พฤติกรรมที่ผ่านมาของน้องชมพู่ไม่เคยไปเล่นไกลบ้านเลย
ไม่เคยไปเล่นในป่าหรือบนภูเหล็กไฟเลยสักครั้งเดียว
แม้แต่พ่อและแม่ของน้องชมพู่ก็ไม่เคยพาน้องชมพู่ขึ้นไปบนภูเหล็กไฟด้วยเลย
จากการสืบสวนสอบสวนจึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ไม่สามารถเดินขึ้นไปบนจุดพบศพได้ด้วยตนเอง
จึงเชื่อได้ว่ามีผู้พาน้องไปและทำให้น้องถึงแก่ความตายไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
อันนี้เป็นเหตุผลสรุปย่อๆนะครับ จากการทำงานมาสี่เดือนรายละเอียดก็มีมากนะครับ
ถ้าทางสื่อมวลชนนะครับ สงสัยก็สอบถามได้นะครับ

ว่าเนี่ยนะครับเราก็เลยสรุป ว่า
คดีนี้เนี่ย เป็นการตั้งข้อหาว่า พรากเด็กและกักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต

แต่ผู้กระทำผิดถึงขนาดนี้เนี่ย
เรายังไม่มีพยานหลักฐานฟังพอที่จะออกหมายจับหรือดำเนินคดีกับใครได้
แม้ว่าจะได้มีความพยายามรวบรวมพยานหลักฐานมาถึงสี่เดือนก็ตาม
แต่เดิมที่เคย วางแผนไว้นะครับในการทำงานสืบสวนสอบสวน
เราถึงวันนี้นะครับ ก็ปรากฏมีเหตุผลความจำเป็นที่เราจะต้องทำเพิ่มเติม
แต่วันนี้มันมีเหตุผลความจำเป็นที่เราต้องทำเพิ่มเติม
เพราะเราเพราะฉะนั้นการสืบสวนสอบสวนก็ยังไม่ได้ยุติ
แล้วถามว่ามันจะยุติไปเมื่อไหร่นะครับ

แม้ว่าตามระเบียบตำรวจ ถ้าไม่สามารถดำเนินคดีกับใครได้
ภายในหนึ่งปีภายในหนึ่งปี สำนวนการสอบสวน
พนักงานสอบสวนต้องส่งให้พนักงานอัยการ ในเป็นระเบียบตำรวจนะครับ
ไม่ได้เป็นกฎหมาย แต่ว่า ถ้ามีพยานหลักฐาน
ที่เราสามารถจะดำเนินคดีกับใครได้นะครับเรามีอายุความถึงยี่สิบปี
แล้วเรื่องการสืบสวน ก็จะทำไปเท่าที่
เราสามารถจะแสวงหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมได้ นะครับ
ก็ขอให้เข้าใจว่าไม่ใช่เป็นการเลิกไม่ใช่ นะครับ
แต่จังหวะเวลาหรือการทำงาน มีผ่อนมีเบามีหนักมีเร็ว
แล้วแต่เหตุผลความจำเป็น นะครับแล้วขอยืนยันว่าเราดำเนินการไปตาม
หลักกฎหมาย ดำเนินการไปตามมาตรฐาน ของ
กระบวนการยุติธรรมนะครับ ในทางสากลด้วย
ขอให้มั่นใจนะครับถึงแม้ว่าจะดูว่า
ถึงวันนี้ยังตอบคำถามพี่น้องประชาชนไม่ได้ว่าใครเป็นคนร้าย
แต่อย่างน้อยก็ยืนยันนะครับว่าเรายังไม่ละเลิกความพยายามที่จะทำงาน
ภายใต้หลักการยึดถือที่ว่าเราทำตามกฎกติกา
ไม่มีนอกเหนือไปจากนี้ครับ ใครมีคำถามก็เชิญได้ครับ
ท่านผบครับภูริพัฒน์จากไทยรัฐทีวีนะครับ
อยากให้ท่านผอบอช่วยยืนยันนะตอนนี้ว่าสรุปแล้วน้องชมพู่เนี่ย
มีคนทำให้เสียชีวิตแล้วเดินขึ้นไปเองหรือยังไงฮะ สรุปไปแล้วเมื่อกี้นะครับ
อยากได้เสียงท่านผบฮะว่ายังไงบ้างฮะ ก็สรุปว่า
เราเชื่อว่าน้องชมพู่ไม่ได้เดินขึ้นไปเองนะครับ
อาจจะถูกใครบางคนกระทำด้วยวิธีการใดๆไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อม
แล้วทำให้เกิดการเสียชีวิต เพราะฉะนั้นคนนั้นต้องรับผิดชอบ
ตามข้อหาที่เราได้ตั้ง ลุงพลเนี่ยตกเป็นจำเลยสังคมมาตลอด
อะไรอย่างเงี้ยฮะณตอนนี้ลุงพลเนี่ย
ในในแนวทางการสืบสวนของตำรวจลุงพลยังมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีไหมครับท่านครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเนื่องจากที่ผมพูดไปแล้วว่า
เราไม่มีพยานหลักฐานพอที่จะตั้งข้อหาใคร นะครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถแถลงได้เลยว่าเราสงสัยหรือเราไม่สงสัยใคร
เราพูดไม่ได้ ที่ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมก็ต้องถามว่า
ใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับ
ตำรวจเราคงตอบไม่ได้

น้องชมพู่เสียชีวิตตั้งแต่ด้านล่างแล้วเอาศพไปทิ้งด้านบน
หรือมีชีวิตแล้วขึ้นไปเสียด้านบนครับ เอาอย่างนี้นะครับ
การฟังพยานแบบนี้ เราฟังตามข้อเท็จจริงก่อน
ถามอย่างนั้นเป็นข้อสันนิษฐานของเรา อาจจะเข้าใจยากนะ
ผมอธิบายว่าถามว่าตายเมื่อไหร่อย่างนั้นดีกว่า
ภาษาชาวบ้าน ก็ต้องถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเปิดคลิปที่สองให้ดู เชิญ
จากการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
จะขอนำเสนอโดยย่อด้วยหัวข้อดังต่อไปนี้
หนึ่ง เวลาที่เกิดเหตุ เวลาที่น้องชมพู่หายตัวไป
คือช่วงเวลาระหว่าง เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที ถึง เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที
โดยอ้างอิงจากข้อมูลที่น้องชมพู่ดูคลิปวิดีโอในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊คเป็นคลิปสุดท้าย
จนกระทั่งเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาที อ้างอิงจากข้อมูลโทรศัพท์ที่พี่สาวของน้องชมพู่ใช้เฟซบุ๊กเป็นเวลาสุดท้าย
ก่อนจะพบว่าน้องชมพู่หายตัวไป จึงยืนยันได้ว่าน้องชมพู่ได้หายตัวไปในช่วงเวลานี้
สอง เวลาที่น้องชมพู่เสียชีวิต จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรได้มีความเห็นว่า
ได้ประเมินจากสภาพการเน่าของศพที่พบว่าอวัยวะภายในเริ่มเน่าอย่างชัดเจน และพบว่ามีหนอนแมลงวันขนาดเป็นมิลลิเมตรไปจนถึงขนาดเซนติเมตร
ชอนไชอยู่บริเวณปาก รูจมูก และซอกคอของน้องชมพู่ น้องชมพู่จึงน่าจะเสียชีวิตในระหว่างวันที่ สิบสอง พฤษภา
เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
เป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจากการสอบปากคำนักกีฏวิทยาที่เชี่ยวชาญเกี่ยวกับหนอนและแมลง
ได้ให้ความเห็นว่าหนอนที่อยู่ในศพของน้องชมพู่ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตร
เน้นนะครับ ในวันที่แพทย์ทำการผ่าชันสูตรในวันที่ สิบห้า มิใช่วันที่ สิบสี่ พฤษภา วันที่พบศพ
นักกีฏะบอกว่าหนอนนั้นอยู่ในระยะที่สาม ซึ่งเป็นระยะสุดท้าย
จึงได้วิเคราะห์ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยสามวัน ซึ่งเมื่อนับย้อนหลังไป
ช่วงเวลาดังกล่าวก็จะอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภา ซึ่งอยู่ในห้วงเวลาเดียวกันกับที่แพทย์ผู้ชันสูตรได้สันนิษฐานไว้
และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวน ได้จำลองการเน่าของเนื้อหมู
เพื่อเปรียบเทียบระยะเวลาการเติบโตของหนอนบริเวณดังกล่าว จึงพบว่าบริเวณจุดพบศพบนภูเหล็กไฟจะมีอัตราเร่งในการเน่ามากกว่าปกติ
เพราะบริเวณดังกล่าวมีอุณหภูมิและความชื้นสัมพัทธ์ที่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์มากกว่าด้านล่าง
และจากการนำหนอนที่จำลองได้ไปส่งตรวจพิสูจน์ พบว่าเป็นแมลงวันหัวเขียวชนิดเฮมิไพเรเลีย
ซึ่งการเจริญเติบโตของหนอนดังกล่าวจะมีความยาวเข้าสู่ระดับเซนติเมตรตั้งแต่วางไข่เป็นเวลา สาม
ซึ่งก็สอดคล้องกับการสันนิษฐานของแพทย์ผู้ชันสูตร
จึงเชื่อได้ว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตอยู่ในช่วงเวลาวันที่ สิบสอง พฤษภา เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
ไปจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภา เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เป็นห้วงเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

จากสภาพศพของน้องชมพู่พบร่องรอยบาดแผลตามร่างกายหลายจุด
แต่ไม่พบว่ามีบาดแผลใดทำอันตรายได้ถึงชีวิต
และไม่พบบาดแผลการถูกล่วงละเมิดทางเพศด้วย
จากรายงานการชันสูตรของแพทย์ระบุว่า
ไม่สามารถระบุสาเหตุการเสียชีวิตได้เนื่องจากศพเน่า
แต่จากการสอบปากคำแพทย์ผู้ชันสูตรเพิ่มเติมนั้น
แพทย์ได้ให้ความเห็นว่ามีความเป็นไปได้สูง
ที่น้องชมพู่จะเสียชีวิตจากการขาดน้ำขาดอาหาร
เนื่องจากสภาพเน่าในผิวหนังน้อยกว่าอวัยวะภายใน
สาเหตุมาจากที่ผิวหนังขาดน้ำ
ทำให้เนื้อเยื่อของผิวไม่เอื้อต่อการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
ประกอบกับการตรวจไม่พบอาหารในกระเพาะอาหาร

และในส่วนของลำไส้เล็กนั้นมีการบิดตัวอีกด้วย
แพทย์ผู้ชันสูตรได้ให้ความเห็นว่า
ของเหลวดังกล่าวเป็นของเหลวที่เกิดจากกระบวนการเน่าของศพ
ซึ่งได้เปรียบเทียบกับเคสอื่นอื่นที่มีสภาพศพเน่าเหมือนกันแล้ว
ก็จะพบของเหลวในลักษณะเดียวกัน
ท่านผบครับจากไทยรัฐทีวีนะครับ
สิ่งที่ท่านเอามาประเมินระยะเวลาการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ที่บอกว่าเอานักกีตาวิทยามามาวิเคราะห์นะฮะ
แต่จากข้อมูลมันมีข้อมูลว่าบางส่วนเนี่ย
มีผู้ป่วยติดเตียงหลายคนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้

การเจริญเติบโตของแมลงวันมันก็ยังมีอยู่
และแบบนี้น้องชมพู่ที่ไม่สามารถช่วยเหลือเอาอะไรออกจากปากได้เนี่ย

ในส่วนของเคสนี้เนี่ย
ถ้าหากย้อนกลับไปถ้าไม่มีเกิดเหตุกับน้องชมพู่เนี่ย
จะไม่มีใครรู้จักหมู่บ้านกกอกเท่าไหร่นัก
ไม่มีใครรู้จักภูเหล็กไฟ
ไม่มีใครรู้จักบ้านชมพู่
อยากจะให้ท่านพอจะสรุปได้ไหมครับว่า
พฤติการของคนร้ายที่เข้ามาเพื่อที่จะกระทำแบบนี้เนี่ย

ซึ่งสภาพของความเป็นอยู่ของน้องแม่น้องชมพู่หรืออะไรต่างเนี่ย

ไม่จำเป็นที่ต้องเอาไปเรียกค่าไถ่ หรือต่างๆ
หรือการซ่อนศพจะไปทิ้งที่ไหนก็ได้
แต่ทำไมต้องเลือกที่ทิ้งที่ภูเหล็กไฟ
คนร้ายน่าจะเป็นกลุ่มไหนครับท่านครับ

แต่ถ้าตอบได้ก็คงจับไปแล้วนะอ้วนนะ

ตำรวจวางกรอบการทำงานยังไง

คนที่จะไปถึงตัวเด็ก
หรือทำให้เด็กออกจากที่ที่เขาควรจะอยู่ไปที่ที่เขาไม่ควรจะไป

คนที่กระทำก็ควรจะอยู่ตรงนั้นถูกไหม
เราดูว่ามีใครเข้าถึงตรงนั้นได้บ้าง
เราสอบปากคำคนเป็นร้อยเนี่ย
เหลือคนที่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้กี่คน

จากการพูดคุยกับญาติพ่อแม่พี่สาว เขาก็บอกว่าน้องเนี่ย
ปกติแล้วไม่ยอมให้ใครอุ้มไม่ไปไหนกับใคร
แต่ความในส่วนตัวผมผมมีความคิดอยู่ในใจว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อแต่

น้องเนี่ยไม่ไปไหนกับใคร

ใครที่เข้าถึงตัวน้องได้โดยที่น้อง

ไม่ต่อต้านไม่นู่นไม่นี่หรือถูกถ้าถ้าไม่ใช่แบบนี้ก็อาจจะถูกบังคับไป
อันนั้นเป็นแนวทางที่เรามานำมาพิจารณา นะครับก็คือหนึ่ง
เป็นคนที่สนิทรู้จักไปไหนได้เลยกับสองไม่รู้จักไม่อะไร
แต่ว่าใช้วิธีบังคับหรืออันที่สามสองอย่างผสมกัน
เรื่องที่สามที่เรามาพิจารณา คนที่สามารถจะทำให้เกิดเรื่องนี้ได้
เราเชื่อจากตะกะว่าเขาต้องรู้จัก
หรืออย่างน้อยก็เคยเดิน ต้องมีความชำนาญพอสมควร
ไม่ใช่ปกติที่มนุษย์ทั่วไปจะไปเดินตรงนั้น
ต่อไปเป็นเรื่องของแรงจูงใจอันนี้เราตอบตรงๆว่า
เราไม่สามารถกำหนดไปได้เลยวันในในวันแรกๆว่า
คนที่ทำแบบนี้ทำไปเพื่ออะไร
หนึ่ง แรงขับแรงจูงใจทางเพศ มีไหมเราไม่ทราบ
หรือสอง มีเหตุผลอื่นๆซึ่งเราก็ต้องไปหาไปไฟเอา
ว่ามันคืออะไร สิ่งที่เราต้องหาก็คือหาจากการซักปากคำ
คนที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ความขัดแย้งนู่นนี่นั่น
มีไหมอะไรบ้าง หรือไม่ใช่เลย
เพราะมีหลายเคสที่เราพบว่ามันเป็นกระทำของคนที่ไม่อยู่ในความคาดหมายของเราเลย
แต่อย่างน้อยสามข้อแรกมันต้องเข้าองค์ประกอบนี้ให้ได้ก่อน
ไม่งั้นคนนี้ทำไม่ได้ถ้าสมมุติคนหนึ่งอยู่อีกอำเภอหนึ่ง
มันไม่มีทางที่จะมาทำเรื่องแบบนี้ ในวันเวลาที่เกิดเหตุ
แล้ว อันสุดท้าย

เราทำงานจากใกล้ไปหาไกล
เราดูเราตรวจสอบเราพูดคุยเราซักถาม

กับคนในหมู่บ้านกกอก
แล้วก็ลามไปเต่างอยบ้าง

เราได้ข้อสรุปเบื้องต้นอย่างที่เราเปิดคลิปให้ท่านรับชม
ตำรวจมีข้อสงสัยในใจอยู่ไหมมีเยอะด้วย
มีสงสัยใครเป็นพิเศษไหมมี

สิ่งที่ใช้เวลาสี่เดือนสำหรับผมไม่ถือว่านาน
แต่สำหรับพี่น้องประชาชนอาจจะคิดว่าทำไมไม่มีคำตอบ

เราทำงานคดีเราทำมาเยอะ
หลายคดีมีความยากแตกต่างกัน
คดีนี้ถ้าจะมี

มีกระแสต่างๆที่ถูก
จะสร้างขึ้นโดยเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ

แต่ทำให้งานเรายาก

ก็อาจจะตอบคำถามได้ไม่ถูกใจท่าน
แต่ว่าหลักคิดของเราเป็นแบบนี้

เพราะว่ามันก็อยู่ในรายละเอียดของการสืบสวนสอบสวนเรา

นะ หลักฐานนิติวิทยาศาสตร์ค่ะท่านคะที่จะมาช่วยในคดีเนี้ยตอนเนี้ยไปถึงไหนแล้วอุปสรรคปัญหาเนี่ยมันเกิดจากมีคนทำลายมันหรืออยู่นาน

นี่รู้กันป่ะเนี่ย
ครับครับครับเชิญเชิญครับ
จากการสืบสวนสอบสวนที่ผ่านมาของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ในหัวข้อของพยานหลักฐาน
คณะทำงานได้มีการสอบสวนสัมภาษณ์พยานแวดล้อมต่างต่างไปแล้วจำนวน สามร้อยแปดสิบสี่ ปาก
และได้สอบปากคำเข้าสำนวนการสอบสวน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปาก
สอบผู้เชี่ยวชาญสิบสามปาก
ทำให้ได้ทราบข้อมูลที่แน่ชัดหลายประการแล้ว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
และจากการเก็บวัตถุพยานที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีมีทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบสาม ชิ้น
ซึ่งเป็นหลักฐานบนที่เกิดเหตุจุดพบศพบนภูเหล็กไฟ จำนวน สิบหก ชิ้น
ซึ่ง สิบหก ชิ้นนี้เป็นพยานหลักฐานที่สำคัญ จึงไม่สามารถเปิดเผยได้
การตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานที่สำคัญนี้ ได้ทำการตรวจพิสูจน์โดยอุปกรณ์พิเศษ
ซึ่งเราได้ใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยที่สุดในการตรวจพิสูจน์พยานหลักฐานนี้
และจากการตรวจพิสูจน์นั้นได้ใช้ประกอบเป็นพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนไว้แล้ว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
จากการสืบสวนสอบสวนได้ทำอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกมิติแล้ว
มีบุคคลต้องสงสัยซึ่งไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้
และเมื่อพยานหลักฐานครบถ้วนสมบูรณ์เมื่อใด
ก็สามารถดำเนินคดีกับคนร้ายได้ทันที
ขอให้ครอบครัวของน้องชมพู่และประชาชนเชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แม้ว่าจะมองไม่เห็นพวกเรา
แต่ขอให้รู้ว่าพวกเรายังไม่ไปไหน
เดี๋ยวจะให้ทางนิติเวชนะครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการใช้นิติวิทยาศาสตร์ของเรา
นะครับ ก็เดี๋ยวเชิญทางนิติเวชครับ
แนะนำตัวด้วยก็ได้ โทษครับ
ผมพันตำรวจเอกวาทีนะครับหัวหน้ากลุ่มงาน ดี เอ็น เอ ของสถาบันนิติเวชวิทยานะครับ
ในส่วนของคดีน้องชมพู่นะครับสพกกตูมนะครับ
ดาหารนะครับได้ส่งวัตถุพยานมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาจนถึงวันนี้นะ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับที่ส่งมาทั้งหมด
สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายการนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ
สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายการ มีการตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับทั้งหมดนะครับในส่วนของท่านที่ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
ได้กล่าวถึงการตรวจไมโตคอนเดรียน ดี เอ็น เอ นะครับ จะเป็นการตรวจในส่วนของ เส้นผม
จากที่เกิดเหตุนะครับเราพบได้หมดจากที่เกิดเหตุ
ซึ่งเส้นผมนี้นะครับจะไม่ตรวจไม่พบรากผมนะครับตรวจไม่พบรากผม
การตรวจไม่พบรากผมนะครับจะเป็นการตรวจหาไมโตคอนเนียน ดี เอ็น เอ ได้อย่างเดียวนะครับ
เป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ในสายของมารดาของของของเส้นผมจากที่เกิดเหตุครับ
เราจะใช้ในการยืนยันตัวบุคคลได้
อันนั้นคือการตรวจจากเส้นผมที่มีผมลากผม
ตรวจจากเซลล์ตรวจจากอะไรพวกนี้นะครับ
ตรวจจาก เนื้อเยื่ออะไรก็ได้นะครับ
แต่อันนี้เนี่ยผมที่ได้มันไม่มีราก

ซึ่งผลที่ออกมามันจะยืนยันอะไรได้บ้างเดี๋ยวเชิญท่านวาทิน
หมายความว่า กรณีของเส้นผมจากที่เกิดเหตุนะครับ
ถ้ามีไมโตคอนเดรียนะครับตรงกับผู้ใดนะครับเราจะไม่ได้หมายความว่าคนนั้นเป็นคนร้ายนะครับ
เพียงแต่ว่า วัตถุพยานชิ้นนั้นนะครับก็จะอยู่ในบ้านหรือว่าในเครือญาติของ สายมารดานั้น

เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ว่าอันนี้เป็นของแม่ของน้องของพี่ของยายเราไม่รู้

สายแม่ทั้งหมดนะครับเข้าใจนะครับ
มันไม่ใช่บอกว่าเป็นคนนี้เป็นของคนนี้มันตอบอย่างนั้นไม่ได้

ครับใช่ ไปตาผู้
ใช้ ได้หมด
ได้หมด ใช่ครับ
ใช่ถูกต้อง ครับ

ที่ตรวจไปทั้งหมู่บ้านเนี่ยครับ

มันไม่ใช่บอกไม่รู้ว่าเป็นของน้องหรือเปล่า
มันอาจจะเป็นของน้า

ท่านครับ ขออนุญาตถามนิดนึงฮะผม

แต่ข้อที่จริงแล้ว

สายทางแม่ไม่ได้ขึ้นไปข้างบน

อยากจะให้ท่านเตือนแฟนคลับ

ถูกตำหนิถูกใช้วาจาก้าวร่วง
อยากให้ท่านเตือนยังไงกับการแถลงข่าววันนี้ด้วยครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่

สามสิบ ท่านรู้แค่เท็จจริง
วันที่สิบวันที่สิบห้าวันที่สิบแปด
วันที่ยี่สิบเก้าถ้าท่านรู้อย่างนี้

มันเหมือนคำโบราณที่บอกว่า

ช้างเนี่ยมันเหมือนตัวงูนิ่มๆ
มีขนเยอะๆไอ้คนไป

แต่ถ้าท่านถอยหลังมาไกลๆนะครับ

มันเป็นแค่องค์ประกอบส่วนหนึ่งของเรื่องนี้

อธิบายว่าตอนนั้นผมอยู่อย่างนั้นอย่างนี้ เขาอธิบายแค่ตรงนั้นนะครับ แต่ถ้าท่านเอามาเชื่อมให้มันเป็นเรื่องเดียวกันนะ
แล้วท่านก็จะเห็นว่ามันใช่ไม่ใช่

ในมุมมองของผบแล้วเนี่ย

ณตอนนี้เป็นผู้ต้องสงสัย

ก็คือไม่มีข้อหานะครับก็เป็นผู้บริสุทธิ์

ถ้าสื่อเสนอแล้วไม่ไม่มีผู้เสพ

เตือนเรียนถึงพี่น้องประชาชน

ท่านถ้าท่านจะสนใจจริง
ท่านต้องดูตลอดทุกช็อต

ที่คนเราตัดสินกันด้วยภาพภาพเดียว
แต่พอดูทั้งภาพมันไม่ใช่ครับไม่ใช่แบบนั้น
ขอให้ให้ดูให้ละเอียดนะครับ
ขอสอบถามนิดนึงครับว่าคดีน้องชมพู่นี่ยากตรงไหนฮะ
ยากตรงที่คนร้ายมีความเชี่ยวชาญอำพลางคดี
หรือว่ายากตรงที่สภาพภูมิประเทศที่มันยากลำบากในการเข้าถึง
ที่ผมเรียนว่ายากนะครับก็คือ
อันที่หนึ่งก็คือนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ช่วยเราไม่ได้มากอย่างที่เราคาดหวัง
อันที่สองมีการทำลายน้ำหนักพยาน
ผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ผมจะเรียนว่า
คำว่าทำนายน้ำหนักพยานคืออะไร
วันที่หนึ่งในกอไก่มาให้การกับตำรวจ
พอให้การเสร็จก็มีคนไปถาม
ถามว่ากอไก่จะพูดเหมือนที่พูดกับตำรวจไหม

ผมถามกลับผมถามพี่น้องสื่อมวลชน
บางครั้งเขาก็พูดเหมือนกับที่พูดกับตำรวจถูกไหมครับ
บางครั้งเนี่ยจะได้รู้สึกว่าเขาถูกกดดันถูกนู่นนี่นั่น

เขาก็อาจจะพูดไม่เหมือนกับที่พูดกับตำรวจ
ถามว่าน้ำหนักเรื่องนี้พยานปากนี้ฟังได้ไหม
ฟังได้ไหมครับ ได้ไหม
คิดไว้ในใจนะครับ
ผมจะเรียนท่านว่าเราไม่ได้รับฟังพยานแค่ว่าพยานพูดอะไร
เรารับฟังพยานเป็นส่วนหนึ่งของพยานหลักฐาน
อีกหลายร้อยส่วนที่เรามี

ถ้าคนคนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งกับเรา
ไปพูดอีกอย่างหนึ่งกับอีกคนหนึ่ง
แต่มีพยานอีกสามคนที่พูดกับเขา

มิสเตอร์เอพูดกับตำรวจแบบหนึ่ง

อีไปพูดกับเอเหมือนกันที่พูดกับตำรวจ

แสดงว่ามันมีขบวนการหรือมีบุคคล

ภาษาปัจจุบันเขาคำว่ากระแสใช่ไหม

คือสังคมเราต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้

นะครับผมเจอมาแล้วตอนที่ไปทำคดีที่เกาะเต่า
ของพยานเกี่ยวข้องกับการตายของน้องไหมครับ ไม่ตอบคำถามนี้นะครับ
เพราะว่ามันก็จะเป็น กระแสไปอีก
ก็เรียนแค่บอกได้ว่าเรายังไม่ได้ตั้งข้อหาใคร
มาจนถึงตอนนี้ครับผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีคนเดียวหรือว่าทำเป็นกระบวนการหรือมีกี่คนฮะตอนนี้

มันอยู่ในเรื่องของการสืบสวนสอบสวนของเรา
ตอนนี้เท่าเท่าที่ความรู้ที่เรามี
เราคิดว่าเราก็ได้ทำตรงนั้นละเอียดแล้วครับ
ใช่ครับ ท่านครับ

ถ้าเกิดมีคนอะไรประหลาดออกมา มันก็เป็นไปได้หมด
จำนวนผู้ต้องสงสัยที่อยู่ในข่ายของเราเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน

ใช่ฮะในคลิปว่าน้องไม่ได้ทำเอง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
บอกแค่อย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับว่าก็จะตรงกับสายแม่ครับ

ไม่ได้แปลว่าเส้นผมอยู่ตรงนั้นแล้วเขาเป็นผู้ร้ายไม่ใช่
แต่ว่าเขาต้องตอบคำถามเราว่าเส้นของเขาไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง
ท่านครับขออนุญาตถามอีกคำถามหนึ่งครับทางนี้ครับ
ณวันหนึ่งถ้าเกิดว่าคดีนี้มีคนร้าย

ท่านจะกังวลไหมครับกับกระแสต่อต้านที่มีการบอกว่าจับแพ้
เราไม่กลัวกระแสนะครับเพราะว่าถ้ากลัวกระแสก็คงทำอะไรไม่ได้นะครับ
กระแสเกิดตรงไหนก็ต้องไปแก้ตรงนั้นไม่ได้กลัวกระแส
แต่ผมเรียนว่าการทำงานเนี่ยเราต้องการให้ประชาชนเชื่อมั่น
เพราะฉะนั้นเราต้องมั่นใจว่าถ้าเราจับแล้วเนี่ย ต้องฟ้องศาลได้
เราต้องมีโอกาสที่ศาลจะลงโทษได้
เราไม่ได้คิดแค่ว่าพอมีหลักฐานแค่พอจับ
ถ้ามีคิดว่าหลักฐานแค่พอจับกลุ่มเนี่ยเราทำไปแล้ว
แต่เราดูถึงการต่อสู้ในชั้นศาล
เพราะว่าก็จะต้องมีกระแสอะไรเกิดขึ้นมาอีกเต็มไปหมด
ก็มีความหวังลึกๆอยู่ครับถึงบอกเราไม่ทิ้ง นะครับ

นอนเครียดต่อไป นะครับเพราะเรายังไม่เลิก

สำนวนอาจจะงดก็งดไปแต่การสืบสวนไม่เลิกครับ
ไม่แขวนนะครับ เพียงแต่ว่าเราก็ยังมีเหตุผลที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมนะครับ
ถ้าหมดแล้วเราก็ต้องหาว่าเราจะทำอะไรต่อได้

เพียงแต่อธิบายให้ฟังว่ามันก็มี

อาจจะมีเร็วมีหนักมีผ่อนมีช้ามีอะไรแบบนี้นะครับ
มีถ้ามีเนื้อหามาเพิ่มเราก็จะทำ
นะครับแต่ผมเรียนว่าเส้นทางของมันมันจะไปยังไง
ตัวสำนวนเนี่ยถ้ามันไม่ไม่มีอะไร ที่จะไปตั้งข้อหาใครได้

ก็จะส่งไปพนักงานอัยการงดการสอบสวน
แต่การสืบสวนมันก็ยังสามารถทำได้ไปตลอดอายุความ ยี่สิบ ปี

ผบอยากฝากอะไรไปถึง
ถ้ามันฟังประกอบกับเรื่องอื่นแล้วมันมีน้ำหนัก

ถ้ามันไม่มีอะไรมาประกอบอีกเลยก็ต้องทดไว้ในใจก่อนนะ
คือเป็นหน้าที่เราถ้าเป็นอย่างนั้นถ้าวันหนึ่ง
ถ้าสมมุติวันหนึ่งข้างหน้าเราตัดสินใจจับใครขึ้นมาสักคนหนึ่ง
แล้วเกิดมีกระแสไม่เข้าใจ

แต่ผลเป็นอย่างไรเนี่ยขอไม่ตอบแล้วกัน
ที่ทางหมอปลาส่งให้หรือยังครับ
ผมคงไม่ไประบุอะไรเป็นชิ้นไหนเป็นชิ้นไหนนะครับ
อยากฝากอะไรไปถึงแม่น้องชมพู่ไหมครับผบครับที่ดูอยู่ทางบ้าน
เมื่อกี้นี้ในทางทางทีมสืบสวนเขาก็ยืนยันนะครับว่าเราจะ ทำความจริงให้ปรากฏให้ได้
ในกรอบของกฎหมายนะครับ เรายังไม่ได้ทิ้งเรื่องนี้

คงไม่นะครับเดี๋ยวถามไปถามนอกรอบแล้วกันนะครับเรายุติแค่นี้